ข่าวนี้ครูตีเด็กอีกแล้ว

เห็นทำไมก้นเนี่ยบวมช้ำไปหมด
ก็เลยสอบถามจนทราบว่ามีครูชายที่โรงเรียน
แห่งหนึ่งย่านนิมิตรใหม่เนี่ยนะคะใช้ท่อแป๊บเหล็กมาขวดเด็กครับ
สาเหตุเนี่ยเพราะว่าเด็กไปมีเรื่องนะคะชกต่อยกันในโรงเรียน

แล้วก็พาน้องไปถามคุณครูว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้

เป็นการพูดคุยกันระหว่างตาของเด็ก

แต่ว่าเคสนี้ยังดีที่มีรอปภหญิง

ช่วงท้ายของคลิปเนี่ยมีครูผู้หญิงอีกหลายคน

ตาของเด็กที่ถูกครูตีก็ใจเย็นลง
ทั้งๆที่ช่วงแรกก็มีการท้าต่อย

เพราะเห็นว่าครูชายคนนี้ไม่จริงใจ

ให้ข้อมูลว่าเด็กเนี่ยอายุเจ็ดขวบ
เรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านนิมิตรใหม่

ก็กลับมาจากโรงเรียนยายก็มาอาบน้ำให้หลาน

ทีนี้พอถามหลานว่าเกิดอะไรขึ้น
น้องบอกว่าโดนครูที่โรงเรียนตี

ตอนแรกถามครูว่าทำไมถึงตีขนาดนี้
ครูกลับชี้หน้าแล้วบอกว่า

ทีนี้ตาก็เลยเลือดขึ้นหน้า
แล้วก็ปรากฏเป็นคลิปอย่างที่เห็นนะคะ

เกิดจากเด็กทะเลาะกับเพื่อนแล้วก็ต่อยกัน

ก้นสองทีแล้วก็ถีบน้องด้วย

ที่ที่ครูจะตีเด็กขนาดนี้
ต่อให้เด็กดื้อขนาดไหนก็ตาม

มันเป็นแป๊บเหล็กอะค่ะแล้วเด็กเนี่ย

ผู้ปกครองบอกตาบอกว่าเด็กเนี่ยกลัวค่ะ

แล้วก็ต้องอับอายด้วยเพราะว่าตอนโดนตีเนี่ย

ที่เห็นหลานเจ็บตัวแต่ครูเองก็ไม่มีสัมมา
วะแทนที่จะขอโทษแล้วก็พูดจาดีๆ กลับชี้หน้าผู้ปกครอง แล้วก็เรียกเด็กว่ามันสมควรโดน โอ้โห ตาบอกแบบนี้
นะคะเป็นใครใครก็ต้องเลือดขึ้นหน้าเหมือนในคลิปเหมือนกันนะคะ ก็ถามคุณผู้ชมเลยแล้วกันว่า

จะเป็นยังไงดี สมควรไหม